คุณผู้ชมครับเรื่องโควิดสิบเก้าอย่างที่เราสามคนได้พูดไป
พี่เบิร์ตได้เกริ่นไปว่าถ้าปิดรอบนี้ล็อกดาวน์รอบนี้
หลายคนอาจจะไปบวชแล้วก็ได้นะ ใช่
มันสู้ไม่ไหวนะฮะไอ้ร้านใหญ่อาจจะมีสายป่านหน่อย
ก็คงจะสู้ต่อไปแต่ร้านเล็กเนี่ยจะทำยังไงนะฮะ
คนในวงการบันเทิงที่ไปอยู่ในร้านที่เป็นต้นต่อของโควิด
คลัสเตอร์แถวทองหล่อก็ต้องกักตัวเอง
นักร้องก็บอกว่าโอ้โหกว่างานจะกลับมาก็เป็นปี
พอจะกลับมาก็มาอีกแล้วโควิดสุดท้ายประกาศกักตัวกันเต็มไปหมดครับ
ไปดูหน่อยล่าสุดคุณดาเอ็นโดฟินครับมีการโพสต์อินสตราแกรมส่วนตัว
เมื่อวานบอกว่ามีหนึ่งในทีมงานไปติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาครับ
ดาเองก็ไปตรวจหาเชื้อทันทีผลออกมาเมื่อคืนนะฮะเดี๋ยวต้องรอก่อน
ก็ตอนนี้ทำให้ดาเองไม่สามารถไปแสดงได้ในคืนวันที่ห้า หกและวันที่เก้า
ตามที่รับงานเอาไว้ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ยเขาก็โพสต์แบบนี้
ให้สบายใจไว้ก่อนนะคะทุกคนนะฮะล่าสุดเมื่อเที่ยงคืนคุณดาเองก็โพสต์นะ
ผลตรวจออกมานะครับว่าตอนนี้โอเคแล้วไม่ได้เป็นแต่ว่าต้องกักตัวก่อน
ออกมาประกาศกักตัวสิบสี่วันเช่นเดียวกัน
หลังจากที่ทางวงได้ไปเล่นดนตรีที่ร้าน
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในร้านนะ
ก็ล่าสุดมีการประกาศเลื่อนการแสดงในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะ
ส่วนนุ่มสแตมอภิวัตคุณสแตมเนี่ยเขาไปแสดงที่โรงแรมแกรนเซ็นเตอร์พอยต์
หล่อวันที่สองเมษายนเช่นเดียวกันก็มีการโพสต์ว่าตัวเขากับทีมงานได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อแล้วแล้วขอกักตัวสิบสี่วันถ้าหากทราบผลก็จะโพสต์บอกทันทีพร้อมขอโทษเจ้าของงานที่
มีผลกระทบจากการยกเลิกการแสดงต่างในช่วงของสงกรานนี้ด้วยครับ
มีนาคมก่อนที่น้องจะประกาศติดเชื้อห้าวัน
แต่เพื่อการแสดงความรับผิดชอบเขาก็ต้องไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแล้วก็กักตัว
เช่นเดียวกันกับคุณเดือนเต็มนะฮะก็มีการโพสต์เหมือนกันว่าตัวเองก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
มีนาคมนะฮะเพื่อความสบายใจก็ต้องไปตรวจแล้วก็กักตัวเองเหมือนกันนะ
ผลออกมาทุกคนก็จะแจ้งให้ทราบทันที
ตอนนี้กลุ่มวงการบันเทิงน่าเป็นห่วง
กลุ่มคลัสเตอร์ผับบาร์ต่างในกรุงเทพและปริมณฑลน่าเป็นห่วงมาก
ใช่ค่ะเฉพาะผับบาร์ที่กรุงเทพแถวทองหล่อเนี่ยกระจายไปแล้วเจ็ดจังหวัด
ค่ะกว่าเจ็ดสิบคนแล้วนะคะที่ติดเชื้อ